เดี๋ยวพาไปดูอะไรสวยเอาใจสาวก็คือไปดูดอกไม้ดอกกล้วยไม้นะครับ
คุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่มีอะไรบ้างไปดูกัน
กล้วยไม้แต่ไม่ใกล้มวยนะ
กล้วยไม้อย่างเดียวนะครับอยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์น้องใบตองที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาบอกว่ายังมีความหนาวเย็นอยู่อย่างต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของกล้วยไม้รองเท้านารีสาย พันธุ์ต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับอืม ค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธ์กล้วยไม้รองเท้านารีดอยอินถนนครับ
ศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อการวิจัยและเพาะพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ที่มีความสวยงามและใกล้ที่จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วนะครับ
อีกทั้งยังจัดให้เป็นแหล่งให้ความรู้สำหรับผู้ที่มีความสนใจพันกล้วยไม้อีกด้วย
เขาบอกว่าภายในศูนย์มีการตกแต่งภูมิทัศน์อย่างสวยงามด้วยสวนดอกไม้และกล้วยไม้ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนั้นโอ้ประทับใจโอ้นี่ เห็นความสวยงามนึกว่าดอกซากุระอืม ดูสิ
แล้วอากาศก็ยังเย็นอยู่นะ ใช่แล้วครับ แล้วนอกจากจะได้ชมกล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์แล้วนะครับ ยังได้ชมดอกนางพญาเสือโคร่งสีชมพูที่เห็นอยู่นี้
ที่ผมบอกว่าแหมเหมือนแบบดอกซากุระนี่ไม่ใช่ดอกซากุระนะครับ ที่นี่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นชมนี่เลยครับ ดอกนางพญาเสือโคร่งสีชมพูอารมณ์คล้ายๆไปญี่ปุ่นเที่ยวชมทุ่งดอกซากุระได้ด้วย
เนี่ยไม่ต้องไปไกลเลยก็ถ่ายรูปสวยออกมาได้แล้ว
คล้ายกับที่ญี่ปุ่นแหละดอกไม้ก็จะเริ่มบานในช่วงนี้เหมือนกันนะคะยังไปเที่ยวกันได้เหมือนกัน